จับตาแล้วก็เช็คชื่อนายยกในบัญชีพักหลักกันหน่อย
บางพักส่งสามคนเต็มโคต้าเลย
บางพักก็ส่งหนึ่งคนบ้างนะครับ

แบบเต็มพิกัดได้แต่พลังประชารัฐ

ประชาชาติส่งเต็มพิกัด สาม คนเหมือนกัน

มีมติเสนอสามรายชื่อ
ได้แก่คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์
ประธานยุทธศาสตร์เลือกตั้งที่มีประสบการณ์ทางการเมือง
แน่นอนเป็นแคนดิเดตนะครับ
นายชัดชาติสิทธิพันธ์เป็นนักบริหารมืออาชีพ
นี่เป็นคนที่ถูกใจคนรุ่นใหม่หรือคนที่ออกแรงหน่อยนะครับ
แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือนายชัยเกษมนิติสิรินักกฎหมาย
โดยที่ยังไม่มีการจัดลำดับทั้งสามรายชื่อ
ว่าใครเป็นแคนดิเดตที่หนึ่งใครที่สองและใครที่สามนะครับ
อันนี้ในส่วนของพักเพื่อไทยนะครับ
ส่วนนายชัยเกษมนิติสิริก็เป็นอดีตรัฐมนตรียุติธรรม
นายชัดชาติก็เป็นอดีตรัฐมนตรีคมนาคมนะครับ
ไปดูพักประชาธิปัตย์หนึ่งเดียวคนนี้
นายอภิษฎเวชาชีวะหนึ่งเดียวคนนี้
ด้วยเหตุผลเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของพักที่
หัวหน้าพักต้องเป็นนายยกรัฐมนตรี
เป็นผู้ที่มีการทุ่มเทการทำงาน
มั่นในระบอบประชาธิปไตย
แล้วก็แน่นอนครับเคยเป็นนายยกรัฐมนตรีมาแล้ว
ก่อนหน้านี้มีการเลือกหัวหน้าพัก
ก็นายอภิษฎก็เต็งหนึ่งขึ้นที่หนึ่ง
แล้วก็ส่งแค่หนึ่งในบัญชีบรายชื่อของใคร
ที่จะเป็นนายยกรัฐมนตรีในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์นะครับ
พลังประชารัฐเต็มพิกัดเหมือนกันครับ
เสนอสามรายชื่อลำดับแรกกำลังสู่ขอกันอยู่ทาบทามกันอยู่
แต่ก็ส่งเป็นชื่อของผลเอกประยุทธ์จันโอชา
นายยกรัฐมนตรีด้วยเหตุผลที่ว่า
เหมาะสมที่สุดกับสถานการณ์ในขณะนี้นะครับ

เทียบเชิญด้วยตัวเองที่ธรรมเนียบรัฐบาล
แต่ยังรอการตอบรับ
เพราะว่าพลเอกประยุทธ์จันโอชาบอกว่ายังมีเวลา

เพราะว่าพอรายชื่อออกมาชัดเจนว่าพักพลังประชารัฐจะเสนอ
ก็มีคนไปทำโพลมาเยอะแยะเหมือนกันนะ
ประชาชนต้องบอกว่าส่วนใหญ่เลยทั้งที่สนับสนุนพักพลังประชารัฐ
ทั้งที่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์ทั้งที่ไม่สนับสนุน
และทั้งที่เป็นกลางส่วนใหญ่พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
อยากให้นายกวางตัวเป็นกลางมากกว่าทำหน้าที่ของนายกไป
ทำหน้าที่เป็นนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคอสชไป เท่านั้น

วิชาการก็ออกมาพูดเรื่องนี้กันเหมือนกันนะครับ
แต่ก็ทั้งหมดทั้งมวลทางด้านนายอุตมะสาวนายนที่ไปเทียบเชิญเอง
ก็บอกว่าเดี๋ยวต้องรอต้องรอพลเอกประยุทธ์เป็นผู้ตัดสินใจ
และผลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าเดี๋ยวรอสักนิดหนึ่งนะครับยังมีเวลาอยู่นะครับ
แล้วก็เป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัล
เพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับ
เตรียมตบเท้าเข้าเหมือนกันนะฮะ
และสุดท้ายก็คือชื่อของนายสมคิตจาตุศรีพิทักษ์
แม่ทัพด้านเศรษฐกิจรองนายกรัฐมนตรีในปัจจุบันนี้นะครับ
ส่วนภาคอื่นทั้งภูมิใจไทย
ภูมิใจไทยเนี่ยนะฮะก็เสนอนายอนุทินชาญวิรากูลหัวหน้าพักเป็นหนึ่งเดียวเหมือนกันนะครับ
พักชาติไทยพัฒนาเสนอนางสาวกัญจนาศิลปอาชา
ก็เป็นหัวหน้าพักนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งเดียวเป็นยืนหนึ่งเหมือนกันนะครับ
ส่วนพรรคเสรีรวมไทยพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรค
ก็ถูกเสนอชื่อเป็นนายยกรัฐมนตรีเต็งหนึ่งเหมือนกัน
ที่สนามกีฬาเวทสองเนี่ยไปถึงสนามกีฬาเวทสองไปสมัครสสกทมคนแรกตั้งแต่ตีสี่นะครับ
แล้วก็ร้อยโทปรีชาพลพงพาณิชย์หัวหน้าพักนะครับสำหรับพรรคไทยรักษาชาติ
พักประชาชาตินะครับอันนี้ก็เสนอเต็มพิกัดสามรายชื่อ
หนึ่ง นายวันมุธมัธนอมธาหัวหน้าพัก
สองพันธ์ตำรวจเอกทวีสอดส่อง
แล้วก็ชื่อที่สามคือคุณณฮไทยทิวไผ่งาม

ยังไม่หมดนะครับ พรรคชาติพัฒนายังไม่เคาะรายชื่อออกมา
แต่คาดว่าก็น่าจะมีรายชื่อของนายสุวัสดิ์ลิปตะพันลบ
ส่วนชื่อของนายเทวัลลิปตะพันลบหัวหน้าพักเนี่ย

พลังท้องถิ่นไทยเสนอนายชัชวานคงอุดมหัวหน้าพัก
เศรษฐกิจใหม่เสนอนายมิ่งขวัญแสงสุวรรณ
เป็นหัวหน้าพักและเป็นแคนดิเดต
ส่วนพักประชานิยมก็เสนอพลตำรวจเอกยงยุทธเทพจำนงเป็นแคนดิเดต
ส่วนพรรครวมพลังประชาชาติไทยและพรรคประชาชนปฏิรูป
เรารู้อยู่แล้วว่าเขาไม่เสนอชื่อใคร
โดยเฉพาะรวมพลังประชาชาติไทยคุณสุเทพเทือกสุบันบอกว่า
ไม่เสนอชื่อใครเพราะสนับสนุนใครฮะ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นนายกรัฐมนตรีหลังเลือกตั้ง
ด้วยวิธีการยกมือสนับสนุนในสภา
คืออย่างที่บอกว่ามีการทำโพลออกมาเยอะนะคะ
หนึ่งเลยเสียงส่วนใหญ่บอกว่าอยากให้พลเอกประยุทธ์วางตัวเป็นกลาง

สอง หลายคนยังไม่รู้ว่าจะเลือกพักไหน
คืออย่างที่บอกว่ามันมีการโยกย้ายต่างนานา
นโยบายเองก็ยังเห็นไม่ชัดเจนแล้วมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง ครับ
ไม่มีพักในใจ ยี่สิบสี่ มีนาจะเลือกแล้วนะ

เพราะว่าหลังจากวันนี้ที่มีการสมัครสอสอให้เรียบร้อยแล้ว
ทั้งนโยบายทั้งการหาเสียงของสอสอแต่ละเขตจะเข้มข้นขึ้น
จะรู้แล้วล่ะว่าใครลงเขตเราบ้าง
และเราควรจะเลือกเขาหรือว่าจะเลือกใคร